มาดูที่ดราม่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งกับร้านเค้กร้านหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เขาต้องการสั่งคับเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดลูกเขา

แม่ค้ารับปากดิบดีว่าทำทันส่งถึงก่อนเวลาเซอร์ไพรส์ลูกแน่นอน อืม
แต่พอถึงวันนัดรับของมาเลสก็เลยไม่ทันเวลาที่ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับลูก

แล้วก็ทักไปหาเจ้าของร้านคุยกันไปคุยกันมา
คือแม่เขาต้องการจะขอคืนเงินอะอืม
แต่ร้านบอกไม่คืนถ้าไม่รับก็โยนทิ้งไป
ประโยคที่เขาพูดในแชทมันไม่น่ารักเลย
แล้วนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าทำไมอะ
แม่ค้าร้านขนมหวานคุณบอกว่าคุณขายมาเป็นสิบสิบปี
คุณพูดจาแบบนี้เหรอปากไม่เห็นหวานเหมือนกับร้านขนมที่คุณทำเลย
มาอธิบายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อน
ลูกค้าเนี่ยคนนี้ทักไปก่อนไปสั่งคับเค้กวันเกิดให้กับลูกที่ร้านเค้กแห่งหนึ่ง
ถามแล้วว่าทำทันไหมส่งพรุ่งนี้นะถ้าทำทันจะสั่งได้ใช่ไหมนะฮะ
อะร้านก็บอกว่าสั่งได้เลยนะฮะก็มีให้เลือกส่งตัวอย่างเข้ามานะฮะ
แล้วขอแจ้งว่าจะรับของได้ไม่เกินหกโมงเย็นของวันรุ่งขึ้นนะครับ
ทีนี้พอถึงกำหนดวันที่ส่งมอบเค้กร้านไม่แจ้งความคืบหน้าใดให้กับลูกค้าเลย
ก็ลูกค้าก็เลยทักไปสอบถามก็เขาเอาหลักฐานมาให้ให้ดูว่าเขาทักไปตั้งแต่ตอนสี่โมงกว่า
บ่ายสี่โมงนะฮะว่าจะส่งก่อนหกโมงเย็นใช่ไหมนะฮะตามที่บอกใช่หรือเปล่า
ร้านยืนยันเรียบร้อยนะคะนะครับทีนี้ผ่านไปอ้าวเลยหกโมงเย็น
ตามเวลานัดหกโมงสิบแปดนาทีเค้กก็ยังไม่ถึงลูกค้าก็ทักไป
ถึงไหนแล้วคะนะฮะเพราะตั้งใจไว้เนี่ยมันผิดแผนหมดเลยตอนนี้
ทางร้านก็บอกว่าแกรปออกไปส่งให้แล้ว ลูกค้าก็บอกว่าเอ๊นี่มันช้ากว่าที่นัดกันไว้มากเลยนะ ค่ะ
ทางร้านก็บอกว่าขออภัยนะคะพอดีเสร็จไม่ทันหนึ่งเสร็จไม่ทันแต่ตอนแรกรับปากว่าเสร็จทัน
ก็เลยสั่งนะฮะหนักกว่านั้นลูกค้าคุยกับแกรปตอนสักหกโมงครึ่งนะฮะ
เพิ่งรู้ว่าอ้าวจริงแล้วแกรปเพิ่งออกมาจากร้านนะครับก็เลยเสียความรู้สึกเบิ้ลสองเข้าไป
เพราะไม่ตรงกันกับที่บอกว่าแก๊ปออกไปส่งสักพักแล้วนะฮะก็เลยระบายความรู้สึกไปว่า
โอ้โหหนึ่งปีมันมีครั้งเดียวต้องการจะเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดท้ายมันล่ม
ลูกก็ยังเล็กก็ต้องรีบนอนเห็นร้านแจ้งว่าส่งทันก็เลยสั่งไป
สุดท้ายมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกก็เลยเสียความรู้สึกนะฮะปรากฏว่าร้านตอบกลับมาแบบนี้
จะให้คืนยอดไหมนะจะได้ให้แกรปเนี่ยวนกลับนะฮะ
แถมสวนลูกค้าอีกว่าถ้าตั้งใจสั่งจริงควรจะสั่งล่วงหน้าให้มันนานกว่านี้นะ
ก็ใช่เพราะแม่ค้าเป็นคนรับปากเองว่าทำทัน
ไปสั่งสอนลูกค้าอีกว่าครั้งหน้านะ
ไปสั่งร้านไหนรบกวนสั่งล่วงหน้าด้วย
จะได้ตั้งใจแบบถ้าเกิดตั้งใจสั่งจริงอะไรแบบนี้
คือก็มีการโต้เถียงกันในไลน์นี่แหละครับ
ลูกค้าก็ตอบกลับไปว่าโอ้โหถ้าร้านย้อนมาแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
เพราะถ้าบอกแต่แรกว่าไม่ทันจะได้ไปสั่งที่อื่นนะ
พร้อมทั้งขอให้ร้านจ่ายเงินคืนได้ไหมตามที่เสนอมาอะไรแบบนี้
แต่ร้านสุดท้ายก็ผิดคำพูดอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
โอนคืนรบกวนรอไปถ้าไม่รับก็โยนทิ้งไป
โอ้โหประโยคนี้จุกเหมือนกันนะฮะ
ลูกค้าคนนี้ฝากเลยว่าเรื่องราวนี้มันน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใคร
หลายคนร้านเค้กอื่นที่มันสวยอร่อยแม่ค้าน่ารักก็คงจะมีอีกหลายร้าน
สำหรับร้านนี้ลูกค้าบอกว่าขอครั้งแรกและครั้งเดียวพอแล้วกัน
คุณเมื่อคืนนี้ฉันไม่ได้นอนตามไปดูค่ะ
คนมาคอมเมนต์คือคนแชร์เยอะมาก
แล้วคนก็เปิดวาร์ฟไง ใช่
จริงนะผู้เสียหายเนี่ยนะฝั่งลูกค้าคนนี้เขาไม่ได้บอกหรอก

แต่คือคนมันตามได้อยู่แล้วอะค่ะ

กว่าแล้วนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ
คือเป็นโพสต์ที่เขาขอโทษ

ทางร้านต้องขอโทษลูกค้าทุกท่าน
ที่ตอบด้วยวาจกที่ไม่ดีกับลูกค้า

ทางร้านขอรับผิดชอบโดยการคืนให้ลูกค้าเต็มจำนวน

ทางร้านจะปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
คุณการซื้อคับเค้ก สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท

แล้วเงินสองพันแลกกับบริการแบบนี้

แล้วเมื่อกี้ที่ที่ฉันบอกวาจกที่ไม่ดีกับลูกค้านั่นน่ะ
มันก็กลายเป็นประเด็นอีกนะคนบอกว่าเนี่ยแค่จะใช้การขอโทษอะ
คุณยังพิมพ์ผิดเลย วาจา เออ วาจาแค่นี้เรื่องเล็กๆน้อยๆคุณทำไมยังไม่ใส่ใจเลย แทนที่มันจะจบอะเนาะ เออ ครั
แล้วมันกลายเป็นว่าที่ร้านนี้ค่ะมากันเป็นขบวนรถทัวร์เลย
รถทัวร์ลงเพราะอะไรคนเนี่ยเข้ามาด่ากันเยอะมาก
แล้วก็มาบอกด้วยนะว่าทำไมเวลาคอมเมนต์ทางร้านมีการลบคอมเมนต์ด้วยเหรอกลัวอะไร
แล้วคนก็มาแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมเยอะ บอกว่าเนี่ยสั่งเค้กให้มาส่งเนี่ย
แม่ค้าก็ส่งมาเลยนะไม่ได้แจ้งค่าส่งกับลูกค้าด้วย
ปรากฏว่าค่าส่งอะเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาททีนี้ลูกค้าก็เลยเช็คกับแอป
ปรากฏว่าอ้าวเช็คกับแอปเนี่ยค่าส่งไม่ถึงเจ็ดร้อยเลย
แล้วหลังจากนั้นแม่ค้าด่ากราดค่ะเจ้าของเรื่องก็บอกว่าจะไปแจ้งความ
แล้วแม่ค้าก็ด่ากลับมาโอ้โหด่าแรงด่าแรงมากคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวให้ฟังคลิปเสียง
แล้วคุณฟังค่ะวาจาของแม่ค้าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ คุณคะรบกวนพูดแบบคนมีการศึกษานิดนึงค่ะ คนอย่างมึงอะไม่ต้องมามีการศึกษาหรอกมึงมึงหาว่าคนอื่นโกงมึงพูดนะเดี๋ยวกูจะเถียงเลยนะ คุณคะ เราใช่ค่ะ เราพูดว่าคุณโกงค่ะ แล้วคุณมาด่าเราอีควายอี อีโง่เพื่ออะไรคะ เรายังไม่ได้ต่อว่าคุณสักคำเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่คลิปเสียงอย่างเดียวนะ
ทวิตเตอร์นี่คือแฮชแท็กนี้คือสะเทือนเลยค่ะเมื่อคืนนี้
แล้วคนก็แคปหน้าจอที่คุยกับร้านเนี่ยหลายเคสมานะ
โอ้โหทำไมเจ้าของร้านอะร้านนี้ดูแบบพูดแบบมึง
มึงกูกูกับลูกค้าแล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะ
ขายมาเป็นสิบสิบปีแบบนี้จริงเหรอคุณอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้
นี่คือแบบสุดยอดจริงนะ
ทีมข่าวแต่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะคุณ
ใช่ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ร้านเค้กไง
เพราะว่าก็ต้องให้พื้นที่เขาในการชี้แจงซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเอาจริงคือไม่รู้ว่าคือเขาก็รู้แหละ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้คือทัวร์ลงเยอะมากจริงค่ะ
เจ้าของร้านเขายอมรับนะเขาบอกว่าใจร้อนที่ตอบกลับไปด้วยถ้อยคำที่ไม่ดี
แต่ทางฝั่งเจ้าของร้านเขาก็บอกนะเป็นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสั่งแบบเหมือนกับสั่งเร่งด่วน
แล้วก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามปกติเนี่ยจะต้องมีการสั่งล่วงหน้า
เพราะว่าจะต้องเตรียมของแล้วก็จัดคนไปส่ง
ราคาส่งเนี่ยเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะเป็นราคาแกร็บที่ปกติทางร้านก็เรียกใช้เจ้าประจำ
เพราะว่าคุณอันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเป็นการขนส่งทั่วไป
บางทีพอไปถึงปลายทางเค้กเละค่ะ หน้ามันพัง
ใช่ทีนี้เขาก็เลยกลัวเหมือนกันไม่อยากให้เค้กเสียหาย
ก็จะต้องเรียกเจ้าประจำแล้วตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกับออเดอร์
แต่ลูกค้าประจำที่เคยทานที่ร้านนี้อยู่แล้วก็เข้าใจ
แต่สิ่งที่มันไม่ควรเลยเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนไปขุดคุณทัศนัย

ใช่แล้วก็โทรมาด่าทางครอบครัวด้วย
เดี๋ยวต้องฟังทางเจ้าของร้านชี้แจงเรื่องนี้หน่อยนะคะ
อย่างที่เขาบอกว่าค่ารถเจ็ดร้อยเนี่ยคืออันนี้หนูยอมไม่ได้
เพราะว่าเขาเขาบอกว่าหนูโกงค่ารถ

อืม คือแบบคือหนูโมโหมากเลยนะบอกว่าหนูโกงค่ารถเนี่ย
คือเราอะขายเค้กมานานอะขนาดลูกค้าทอนเงินบาทสองบาท

หนูไม่กล้าที่จะแบบเอาเงินลูกค้าหรือโกง
เขาแบบพิมพ์มาว่าเราโกงเงินค่ารถเขา

แต่ว่าให้หนูส่งอะนู่นอะเกือบสมุทรปราการนะคะพี่
ก่อนก่อนที่ลูกค้าจะโอนเงินมาเนี่ยหนูจะส่งไปให้เลยว่า
ร้านเราอะจัดส่งด้วย Grab Car นะคะ แล้วก็อยู่ตรงไหนจุดไหน
ให้ลูกค้าแจ้งให้ละเอียดนะคือมีปัญ

ค้กเนี่ยเขาก็ดีใจเหมือนแบบเราเราเราทำให้เค้กด่วนอะเนาะ เออเขาก็ดีใจแล้วว่าแบบเออเราทำให้เขาก็แบบเหมือนไม่ได้อ่านข้อความตรงนั้นที่หนูส่งไป ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
แล้วคือตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคือหมายความว่า
ก็จะมีผู้คนที่เคยไปซื้อร้านนี้แล้วก็ออกมาโพสต์เนี่ยมีอีกเยอะเลย
แต่เรานำเสนอข่าวนี้มาถึงจุดนี้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมเป็นผู้บริโภคคุณผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะตัดสินใจ
ว่าจะซื้อร้านไหนหรือว่าไม่ซื้อร้านไหนได้
ก็ใช้วิจารณญาณในการตามข่าวนี้แล้วก็ตัดสินใจดูนะคะ

เพราะหลักฐานมันก็มีให้เห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มีร้านเค้กอีกหลายร้านที่เขาอร่อยและพร้อมให้บริการ